คนบันเทิงได้มีการจัดกิจกรรมต่างมากมายอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
มีกลุ่มศิลปินค่ะเขาได้รวมตัวกันนะคะ
ในการขับร้องบทเพลงพระราชนิพลนะคะ
แล้วก็มีการจำหน่ายเป็นเหมือนกับของที่ระลึก

เราไปดูกิจกรรมของคนบันเทิงกันต่อเลยนะคะ

เป๊กปราดหรือเป๊กวงซิล
รวมตัวเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการบันเทิงค่ะ
จัดกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า บริเวณร้าน People on Post Cafe โดยภายในร้านได้จัดแสดงพระบรมฉายาลักษณ์ที่หาชมได้ยากนะคะ รวมถึงเปิดโอกาสให้ศิลปินนำผลงานภาพพระบรมสาทิสลักษณ์

มีศิลปินนำภาพมาจัดแสดงกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
นักร้องหนุ่มก็เปิดเผยว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้น

และแม้ว่าพระองค์จะเสด็จสวรรคตแล้ว
แต่เชื่อว่าคนไทยทุกคนไม่มีวันลืม
ว่าพระองค์ท่านได้มอบความสุขให้กับ
ประชาชนมากมายเพียงใด
วันพ่อวันที่ห้านะครับก็คือว่าเราก็คุยคุยกันเราอยากจะจัดกิจกรรมบางอย่างเพื่อระลึกถึงพ่อถึงใน
หลวงนะครับก็คือว่ามันเหมือนกับว่าเราเราคิดว่าวันนี้เราลองคิดเล่นๆว่าเป็นงาน คิดถึงรอย
ของพ่อ เหมือนกับว่าเรานึกถึง ในวันที่ท่านอยู่พวกเรามีความสุขยังไงก็เลยเชิญชวนทุกๆคนนะ เข้ามาทำอะไรบ้างวันนี้ หลากหลายครับหลากหลายศิลปินต่าง
หนังสือการ์ตูนมาคืออันนี้เราก็เอามาเป็นแบบเขาเรียกว่า
มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ใครสนใจก็
ซื้อไปได้เราก็จะเอาเงินนี้ไปสมทบทุน
มาร่วมกันผมว่ามาร่วมกัน เราเรียกว่าพูดคุยกัน นึกถึง แล้วก็ ดำเนินรอยตาม คำสอนผมว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในครั้งนี้ และเชื่อว่าความรักความจงรักภักดีที่คนไทยมีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
จะยังคงอยู่ในหัวใจไปอีกนานแสนนานค่ะ
เราเหมือนมีแบบว่าจุดศูนย์รวมแล้วก็มีหัวใจดวงเดียวกัน
เราก็เลยออกมาทำอะไรเพื่อแบบเพื่อคนอื่น
พอเป็นกิจกรรมที่บอกว่าทำเพื่อพ่อทุกคนแบบไม่ต้องคิดอะไรแล้ว
ยังไงก็ยินดีมากค่ะที่มาร่วมทุกคนก็มีความสุขที่ได้ทำร่วมกัน

จริงแล้วเราไม่ได้คิดถึงพระองค์แค่วันพ่อค่ะ
เราก็คิดถึงพระองค์อยู่ทุกวันทุกเมื่อเชื่อวันอยู่แล้ว
แล้วก็เอาเอาสิ่งที่พระองค์ทิ้งมาให้มันมันอยู่ในใจของพวกเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถไปร่วมชมพระบรมฉายาลักษณ์หายากและพระบรม
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันได้ค่ะ ที่ร้าน People on Post Cafe นะคะ แล้วก็ยังช่วยอุดหนุนของที่ระลึกกันได้ด้วย รายได้ทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมไม่หักค่าใช้จ่าย จะมอบให้กับมูลนิ